เมื่อวานนี้ชาวเน็ตเดือดเลยนะคะเพราะไม่รู้ใครไปลบแท็ก

แล้วครองแชมป์อันดับหนึ่งตั้งแต่วันที่เธอศูนย์หายไป

แปลว่าคนสนใจคดีนี้เยอะมาก

ซับน้ำตาทนายกฤษณะอวดหลักฐานใหม่

แต่งตั้งคุณกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายแม่

ที่ปรึกษาทีมกฎหมายภักดิ์ไทยศรีวิรัย
หนังสือแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ

นี่ซับน้ำตาจริงด้วยนะคะ

จะไม่ได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชายที่ชื่อว่ากฤษณะอีกแล้ว
ผมจะไม่อ่อนแอผมจะตั้งใจทำงาน

แล้วจะบอกว่าพี่เต้ไม่ได้ตั้งคนเดียวนะคะ

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
จริงอะ คนหลังนี่สิ คนหลังนี่
พอฟังข่าวแล้วเฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
ไม่แล้วคุณอัจฉริยะออกมาพูดเรื่องนี้ยัง

ยังไม่ได้ตอบรู้แต่ว่าก่อนหน้านี้
ตอนที่พี่เต้เดินทางเดินหน้าค้นหา
กล้องวงจรปิดเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่า
เต้เต้เป็นสอสอปฏิเสธคุณภาพต่ำมั่ว
แล้วบอกว่าคลิปที่มีคนจับคุณแตงโมโยนจากเรือ

ผมนี่ของแท้ทำงานแบบเงียบ
ซุ่มทำงานกับทีมนะคะมีหลักฐานเด็ดเดี๋ยวค่อยเล่า
ในกรณีของคุณอัจฉริยะเอาพี่เต้ก่อน

ก็คือคุณกฤษณะกับคุณอัจฉริยะเนี่ย
ทำหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานรอบด้านชี้แจงต่อสาธารณะ
ไขปัญหาทุกกรณีในคดีของคุณแตงโม
และส่งข้อมูลให้กับกระบวนการยุติธรรม
เพื่อให้มีประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติ
ไม่ใช่ทำลงไปเพราะหิวแสง
เหมือนที่บางคนมากล่าวหาผม
คุณผู้ชมฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
ความสามารถต่างเนี่ยของพี่กิจสนะเนี่ย ผมเสียดาย
ผมเสียดายแล้วก็เป็นคนที่มุมนะทำงานแล้วก็ตั้งใจจริง
ก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็หมายความว่าตรงไปตรงมา
คำว่าหิวแสงหรือไม่หิวแสงเนี่ยคือหน้าที่ของเราคืออะไร

ทำทุกเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนถูกป่ะ
ทำทุกเรื่องนะพักการเมืองนี้ทำกรอบการทำงานมันกว้างมาก
บำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชน
แล้วก็นำเรื่องต่างที่ประชาชนทุกข์ร้อน
เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรแก้กฎหมายถูกป่ะ
ตั้งกฤษณะพอเข้าใจได้
แต่ตั้งคุณอัจฉริยะพี่เต้พี่เต้คุยกับคุณอัจฉริยะหรือยัง

พี่เต้อาจจะเอาพี่อัจฉริยะแต่พี่อัจฉริยะจะเอาพี่เต้เปล่า

เต้บอกว่าคุณอัจฉริยะมีข้อมูลอีกด้านที่น่าสนใจ
มีประโยชน์ต่อรูปคดีถือว่ามาทำงานส่งเสริมการเพื่อ
คดีของคุณแตงโมมีความชัดเจนและเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ

ทีนี้คุณผู้ชม คุณอัจฉริยะเนี่ยเขามีการไลฟ์สดออกมา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดหลักฐานเด็ดที่ชี้ชัดเลยว่า
คุณแตงโมไม่ได้ตกเรือบริเวณท้ายเรือ
จะเปิดหลักฐานเด็ดนี้ก็คือสองทุ่มวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
จะเปิดในไลฟ์สดของตัวเองหรือจะเปิดที่พี่เต้
มีนา สัปดาห์หน้าเลยนะครับ ยี่สิบเก้ามีนา
ใช่ค่ะวันอังคารคุณอัจฉริยะบอกว่า
ผมจะเอาหลักฐานเด็ดไปให้ตำรวจ
แต่ก่อนที่จะให้ตำรวจผมจะให้ประชาชนดูก่อน

เป็นความลับในสำนวนคดีประชาชนก็ไม่ได้เห็น
ใช่ใช่นี่ค่ะแล้วถามว่าหลักฐานเด็ด
ที่ชี้ชัดว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือคืออะไร
เป็นคลิปเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าผมกับทีมงาน
ดูประมาณสามร้อยครั้งแล้วคลิปเดียวนะ

แล้วใช้เทคนิคเทคโนโลยีขั้นสูงเลยมาดูคลิปนี้
ที่ชี้ชัดว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ
จากคลิปแล้วมีหลักฐานเด็ด
จำได้ไหมคะที่คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า
ลักษณะแผลต้นขาขวาด้านในเนี่ย

สามารถชี้ชัดได้ว่าไปโดนอะไรมา
คุณอัจฉริยะบอกว่าหนึ่งไม่ได้โดนฟิน

คุณอัจฉริยะบอกว่าให้ไปดูหน้าเรือค่ะ
หน้าเรือมันมีสมออยู่ใช่ไหม
แล้วสมอเนี่ยมันคมกว่าฟิน

อ้าวแล้วที่คุณแซนบอกอะ
แสดงว่าถ้ามันใช่หน้าเรือจริง

คนที่พูดมาเนี่ยแปลว่าให้การเท็จทั้งหมด
อ่า ถ้าคุณอัจฉริยะมีหลักฐานชี้ชัดได้ว่าตกหน้าเรือจริงๆ

เพราะฉะนั้นแล้ว
ถ้าทั้งหมดทั้งห้าคนให้การเท็จหมดเลย
ต้องไปถามด้วยว่าเหตุใดถึงให้การเท็จ

คุณมีเจตนาอะไรทำไมต้องให้การเท็จ

คือเข้าได้กับวัตถุบางอย่าง

คุณอัจฉริยะบอกว่าผมแปลให้เลยว่าไม่ใช่ใบพัดเรือ

เขาบอกว่าเขาซุ่มทำงานกับทีมงานเงียบ

ใครเชิญไปออกรายการผมก็ไม่ไป
ผมทำงานแล้วมีหลักฐานด้วย

แต่ก่อนให้ตำรวจเดี๋ยวจะเปิดให้ประชาชนดูก่อน

แล้วไปโดนสมอเรือสมอเรือนี่คมมากนะ

เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเข้าไปดู
ไลฟ์ย้อนหลังของคุณอัจฉริยะเขา

โอ้โหไลค์ยาวดูแล้ววางไม่ลง
แล้วคุณอัจฉริยะบอกว่าถ้าเกิดว่าโดนอะไรเนี่ย
ไอ้ผ้าสีขาวหรือว่าไอ้บรายเซอร์สี สีน้ำตาลเนี่ย อ่า
จะต้องพันเข้าไปแล้วจะต้องขาดด้วยนะ

ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณเต้กำลังหาอยู่เลย

รอกัน ยี่สิบเก้า มีนาใช่ไหม ยี่สิบเก้าค่ะ

แต่ว่าที่ไม่ต้องรอเนี่ยสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะได้เห็น
ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย ลงพื้นที่ไปกับพี่เต้แน่นอนครับ ค่ะ
เพราะว่าเขาอยากจะหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีคุณตังโมเพิ่มเติมครับ
นอกจากนี้ทนายกฤษณะก็บอกว่าทุกวันนี้นะ
หนึ่งในแรงใจก็คือสิ่งที่เขาพกติดตัวอยู่เสมอคืออะไรไปดูครับ
อันนี้ขออนุญาตขอบคุณน้องแตงโมก่อนนะครับ
ขอบคุณที่ อันนี้อาจจะเชื่อผมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ผมเองผมจะพกรูปน้องแตงโมตลอดในสูตร
ทุกครั้งที่ผมออกไปหาข้อมูลหรือว่าออกไปสถานที่ใด
บางครั้งผมผมหาอะไรไม่ได้เลย
ผมจะหยิบรูปของน้องแตงโมขึ้นมารูปหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะรูปหน้าเธอ แล้วก็จะบอกว่า
แตงโมเอ้ยช่วยพี่หน่อย วันนี้พี่เหนื่อยละ
บางครั้งมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นที่ทำให้ผมได้เจออะไรหลายอย่าง
ผมได้เรียนรู้รับรู้และเข้าใจและเดินหน้าต่อไปในวันนี้นะครับ
ผมจะไม่ร้องไห้เหมือนเดิมอีกแล้ว
เพราะว่าวันนี้ผมผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว
ยืนยันเองเลยหลังจากนี้ผมจะไม่ร้องไห้อีกแล้ว

ยกเว้นง่วงนะฮะ ทนายกฤษณะยังประกาศด้วยจะเดินหน้าหาหลักฐานอย่างเต็มที่
ตามที่พักไทยศรีวิรัยกับพี่เต้เนี่ยมอบหมายหน้าที่ให้

มั่นใจมากขึ้นดูสดใสมากขึ้น
ทนายกฤษณะขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้โอกาส
เพราะตอนแรกเนี่ยคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เชื่อว่าน่าจะเข้าใจหมดแล้วแล้วก็จะเดินหน้าหาคำตอบในคดีนี้ให้ดีที่สุดแถมยังอ้อนด้วยนะครับทนายกฤษณะอ้อนเลยคนอุดรส่งกำลังใจ
ทนายหน่อยเออเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะแล้วก็ยังฝากถึงเจ้าหนี้ด้วย

เงินเนี่ยได้คืนทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ

ขออนุญาตฝากบอกเจ้าหนี้หน่อยกันแล้วกัน

ผมชำระทุกท่านแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ
ขอให้มั่นใจในตัวผมและให้กำลังใจผมด้วย

ผมฝากขอโทษในสิ่งที่ผ่านมานะครับ

เชียร์ผมนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย

ทำความกระจ่างให้กับคดีนี้

มีแฟนข่าวเป็นชาวอุดรหรือเปล่านะ

คุณสสเต้และพักไทยศรีวิรัยเนี่ย

เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มอบให้กับ

เป็นหลักฐานเกี่ยวกับการสนทนา
ของหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือครับ

ทนายกฤษณะบอกไม่สามารถจะพูดได้

คนเขาถามพี่เต้พี่เต้บอกหลักฐานใหม่

พี่เต้บอกคือคราบเลือดฮะ

สองของประตูระบายน้ำ

ไปเช็ดมาแล้วก็เก็บใส่ซองอย่างดีนะครับคือ ประตูระบายน้ำเนี่ยอยู่ระหว่าง
ค้างคาวกับวัดรุ่มนะครับเป็นจุดที่พบศพของคุณแตงโมลอยน้ำผ่านไปห้าสิบเมตรคราบเลือดที่พบเป็นคราบเลือดเก่า
มีฝุ่นทับเป็นคราบเลือดเก่าที่ผ่านการชะล้างมาแล้วแต่ส่วนตัวพี่เต้ยังสงสัยว่า
เป็นคราบเลือดที่เกี่ยวข้องกับคดีคุณแตงโมหรือไม่จึงจะนำคราบเลือดที่เก็บมาได้
ส่งให้กระทรวงยุติธรรมนำไปพิสูจน์ว่าเป็นคราบเลือดของอะไรของใครกันแน่ฮะ
บ้างนะครับแต่เพื่อต้องการที่จะ
ให้สิ้นสงสัยจะได้ตัดประเด็นไปว่าตกลงมันเลือดอะไรก็เดี๋ยวจะให้
ทำงานเนี่ยของพรรคเนี่ย ทำหนังสือไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็ส่งเนี่ยไปพิสูจน์ว่าตกลงมันเป็นเลือดอะไรกันแน่นะครับ

นี่เป็นเจตนารมณ์ของพี่เต้เขา
หากผลออกมาไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโม
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เต้บอกว่ายังตามหาอยู่

สีขาวใช่ไหมคะ

คือตอนเจอศพของคุณแตงโมพี่เบิร์ต
ไอ้เบรเซอร์สีน้ำตาลเนี่ยมันยังผูกอยู่ที่เอวนะ
แต่ไอ้สีขาวเนี่ยมันหายไปไหนอะ
มันก็เป็นไปได้แหละว่ามันจะหลุด

แต่ถ้าหลุดแล้วตัวเบรเซอร์ไม่ไม่หลุดไปด้วยเหรอ นั่นน่ะสิ

แต่ทำไมเออทำไมมันเหลืออัน

เต้บอกว่านี่แหละผ้าผืนนี้แหละจะเป็นวัตถุพยาน
ที่ยังหาไม่เจอมันหายไปไหนอะ
เต้ระบุว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามงมหาผ้าผืนนี้อยู่เช่นกัน
และย้ำว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมมีโอกาสเป็นเหตุฆาตกรรม
เขาจึงต้องพยายามหาหลักฐานมายืนยันข้อสันนิษฐานนี้ของตัวเอง

ไปไหนพี่จะเอาเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้ดวงวิญญาณคุณแตงโม
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งอีก
เพื่อให้ช่วยเปิดทางหาของสามสิ่ง
ไอ้ผ้าพันเอวเมื่อกี้กระเป๋าแล้วมีดด้วย

พี่เต้คงอาจจะคิดว่ามีมีดอยู่
ถ้าใครอยู่บ้านริมแม่น้ำเจ้าพญามีผ้าอะไรที่ไปเกยบ้านท่าน